แต่ว่าถ้าเกิดว่าอะไรที่มันทำให้เรารู้สึกแบบ
มันไม่เป็นไปดังหวังมันไม่เป็นไปเหมือนที่เราคิดเนี่ย
มันก็รู้สึกหงุดหงิดได้เหมือนกันเนาะ
เพราะว่าแค่เรื่องราวของการหยิบผิด
มันจะทำให้ชีวิตคุณเปลี่ยนได้เลยค่ะ
หัวชาร์จมาหยิบพระมาแบบจะสีขาวพระ คืนนี้คืนนี้แบตหมดแหละได้สวดมนต์แน่นอนทั้งคืน
เออนั่นสิ คือมันยังไงอะครับ คือ
หยิบออกมาจากบ้านเวลาเราหยิบโทรศัพท์แล้วเนี่ยเราจะหยิบสายชาร์จ

เห็นขาวเหมือนกันพระท่านอาจจะ คว่ำหน้าอยู่สุดท้ายเนี่ย
คำแล้วก็หยิบออกมาเลยแม่
สงสัยต้องไปตัดแว่นแล้วจ้าพ่อหนุ่มจ๋า
เพราะว่าหยิบมาพอเปิดกระเป๋าออกมาจะมาชาร์จ
เอ้าเสียบทางไหนล่ะหลวงพ่อ
ไม่มีที่ให้เสียบไม่มีที่ให้เสียบ
แหมคือบอกตรงอัดคลิปนี้เสร็จก็คือแบตหมดไปเลย
เพราะว่าหัวชาร์จเนี่ยไม่ได้เอามาจ้าเอาพระมาแทนจ้
ยกมือไหว้สาธุแล้วกันนะท่านอวยพรให้ละกัน
คราวหน้าคราวหลังก็อย่าได้ลืมไปนะ